กลุ่มเพื่อนสนิทของคุณแตงโมที่เคยตั้งใจบอกว่า
อยากจะแต่งหน้าศพให้กับคุณแตงโมเป็นครั้งสุดท้าย
คุณหมอบอกว่าแต่งไม่ได้หรอกนะแต่งไม่ได้หรอก
และถ้าเป็นญาติหมอหมอก็จะไม่แต่งเหมือนกัน
เพื่อนของคุณตังโมก็เข้าใจนะฮะ
คุณฮิปโปฉันธนะนะครับเพื่อนสนิทของคุณแตงโมนะฮะ
เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่าตอนนี้ในกลุ่มเพื่อนทุกคนอย่าง
แอนนาทีวีภูโมอามีนาคุณนุษย์ช่างแต่งหน้าประจำตัวคุณแตงโม
แล้วก็คุณพุดเดิ้ลนะฮะยกเลิกแล้วล่ะการแต่งหน้าให้กับศพของคุณแตงโม
เนื่องจากแพทย์ชนสูตรนิติเวศแจ้งว่าขณะนี้
สภาพศพไม่สมบูรณ์ใบหน้าไม่มีหนังกำพ้านะครับแต่งหน้าเครื่องสำอางไม่ติดหรอก
และยังระบุด้วยว่าหากศพเป็นย่าของหมอหมอก็จะไม่แต่งหน้าเช่นกัน
ก็ทำให้เพื่อนสนิททุกคนเข้าใจแล้วก็ยกเลิกการแต่งหน้าให้กับคุณแตงโม
แล้วก็จะย้อนกลับไปนึกถึงวันที่คุณตังโมยังมีชีวิตอยู่
ให้เธอสวยงามแบบนี้ในความทรงจำของเรานะครับลองฟังเสียงฮิปโปดูครับ ตามปณิธานที่พวกพี่เคยตั้งใจไว้หมอก็แนะนำว่าเออให้จำภาพเขาสวยๆดีกว่าเพราะตอนเนี้ย พอมันหลายวันเนาะมันก็จะมี มันก็จะมีเรื่องราวของการสภาพมันมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆดังนั้นน่ะเขาหมอก็เลยแนะนำว่าโอเคเลิกแต่งหน้าจริงๆมันแต่งได้ไหมมันแต่งได้แต่ก็อย่าเออไม่แต่ง
ส่วนรูปแบบของการจัดพิธีไว้อะไรให้คุณแตงโมนะครับ
คุณอ้ำคุณเอสุภาชัยเนี่ย เป็นคนที่ดูแลทั้งหมดเป็นคนจ้างมานะครับ
เพื่อนสนิททุกคนจึงไม่ได้เข้าไปดูแลแต่ในวันพิธีทุกคนมีหน้าที่หลัก
ก็คือช่วยกันต้อนรับแขกที่มาร่วมงานพิธีทุกคนนะครับ
ซึ่งตรงนี้นะฮะได้ปรึกษาแล้วก็ได้รับอนุญาตจากคุณแม่ของคุณแตงโมแล้วนะครับ
ทั้งนี้เพื่อนสนิททุกคนฝากขอบคุณสื่อมวลชนทนายอาสานักการเมือง
รวมถึงนักสืบโซเชียลด้วยนะฮะทุกท่านนะครับ
ที่ช่วยกันหาหลักฐานตั้งข้อสงสัยถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ขณะนี้ก็มีหลักฐานใหม่ส่งมาเรื่อยซึ่งคิดว่าเป็นประโยชน์ต่อรูปคดี
ส่วนตัวคุณฮิปโปนะฮะรู้สึกว่านะครับ
หากตำรวจจะปิดคดีช้าหรือเร็วไม่สำคัญ
แต่ต้องการให้ตำรวจตอบคำถามและทุกข้อสงสัยที่เกิดขึ้นให้ได้
เพื่อคืนความยุติธรรมให้กับคุณแตงโมที่เสียชีวิตไปนะครับ
ยอมรับว่าคลิปต่างๆที่ออกมาใหม่ๆนี้เพื่อนๆสะเทือนใจครับ ค่ะ
มันเป็นความสะเทือนใจก่อนถ้ามันเป็นถ้ามันเป็นอย่างที่ทุกคนคิดนะคะมันก็คือโหดร้ายมันดูแบบอำมหิตไปอะนะ อันนี้นะที่พูดนะยังไงพี่ก็รับไม่ได้อยู่แล้วอะสิ่งที่เกิดขึ้นคือต้องเจอขนาดนี้เลยเหรอแต่ถ้ามันไม่ใช่เราก็ต้องดูความกระจ่างว่าสุดท้ายบนเรือมันเกิดอะไรขึ้น
อย่างที่พี่บอกเห็นไหมว่าสุดท้ายมันอาจจะเกิดจากความประมาทก็ได้
หรือเกิดจากอะไรก็ได้แต่มันต้องมีอะไรเพิ่มเติมที่อยู่บนเรือที่มันเกิดขึ้นแค่นั้นเอง
ดังนั้นนะพี่ก็ไม่รู้ว่าเหตุการณ์บนเรือมันคือก่อนหรือหลังหลังหรือก่อน
หรือมันยังไงมันก็ต้องอยู่ที่การพิสูจน์เพราะว่าวันนี้เห็นว่าจะมีการเปิดคลิปแบบเต็มๆด้วยถูกไหม
ส่วนสภาพศพในข่าวเมื่อสักครู่นี้ที่คุณไทยออกมาตั้งข้อสังเกต
คุณหญิงหมอพรทิพย์ออกมาให้ความรู้กับเราคุณฮิปโปบอกว่าตกใจนะ
ส่วนเรื่องของฟันที่หักหรือเปล่าเนี่ยคือคุณฮิปโปเข้าใจส่วนตัวเองบอกว่า
ฟันที่หักหรือหลุดอาจจะเป็นฟันปลอมหรือเปล่าที่คุณตังโมใส่ไว้หลังจากที่เคยประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์
แช่น้ำในนานมันเกิดความเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าคุณฮิปโปคิดเองแบบนั้น
ส่วนเรื่องอื่นที่แพทย์สงสัยในฐานะเพื่อนคนหนึ่งนะครับก็ต้องการคำตอบที่ชัดเจน
แต่สุดท้ายก็ขึ้นอยู่กับครอบครัวคุณแตงโมว่าสุดท้ายแล้วจะเอายังไงฮะ
แต่ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่นะคะในวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันสำคัญของคุณแตงโม